น้ำต้มพืชกระท่อมมาอีกแล้วแต่คราวนี้คนที่ต้มเนี่ยเขาใส่บ๊วยลงไปด้วย

มีสูตรใหม่เขาบอกว่าดื่มแล้วสดชื่นชื่นใจมีแรงในการทำงาน
แต่ท้ายที่สุดก็ถูกจับนะครับ
โดยนายชัยยันจันดีอายุ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็นายระวีวัฒน์ทองจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจภูทรทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชจับกลุ่มได้พร้อมของกลาง
น้ำต้มพืชกระท่อมบรรจุอยู่ในขวดน้ำอัดลมสามขวด
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายในสวนยางพาราหมู่หก
บ้านเขาหลักตำบลทุ่งสังเมื่อวานนี้
จากสืบทราบว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำต้มพืชกระท่อม
และแหล่งซื้อขายยาเสพติดด้วยนะครับ
สิ่งที่ไปพบน้ำพืชต้มก็ใส่เม็ดบ๊วยลงไปด้วย
จากการสอบปากคำนายระวีวัฒน์ยอมรับว่า
เสพน้ำต้มพืชกระท่อมสูตรใหม่ที่คิดขึ้นมาเองครับ
แช่เย็นดื่มแล้วบอกว่าสดชื่นเหลือเกินมีแรงทำงาน
และมีอาการเมาน้อยกว่าเสพน้ำต้มพืชกระท่อมสูตรสี่คูณร้อย
และจากการค้นตัวบ้านพักนะฮะยังพบกระสุนปืนขนาดจุดสอง
พร้อมปืนปากกาอีกหนึ่งกระบอกปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดรวมถึงยาบ้าอีกถึงห้าสิบสามเมตร

เมื่อนำตัวผู้ต้องหาไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
ก็เพราะว่าปัสสาวะสีม่วงทั้งสองคนแหละครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เมดแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย
และมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมดแอมเฟตามีน
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
แล้วก็ยาเสพติดให้โทษประเภทห้าน้ำต้มพืชกระท่อม

แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีแล้วนะครับ